กับเมนูแซนวิชพิชิตสุดที่รัก

ช่วงที่แล้วนะคะนี่เราทำนี่มีทั้งซอสแล้วก็โคสลอแล้ว

ก็จะย่างขนมปังกับทำแป้ง
ย่างขนมปังกับทำแป้ง
จริงแล้วขนมปังเนี่ยเราเอาไปอบไปอะไรได้ไหม

ได้เหมือนกัน ปิ้งเหมือนกันอะเชฟขา แต่เผื่อบ้านใครไม่มีเตาอบไง ครับผม

ทาเนยย่างเลยครับ แบ่งครึ่งทาเนย
ต้องทาเนยบนขนมปัง ครับผม จี้ อ่อน แล้วก็ย่างเลย ทำไมอะทำไม ฝั่งนี้ได้ ง่ายขนาดนี้อะ มาตลอดนะ เจ๊ขอร้อง อะทำเลย หั่นครึ่งขาดเลยไหมคะ หรือว่าให้มัน ๆ จริงๆ ขาดก็ไม่ดีหรอกครับ ขาดไหม
ให้มันเป็นอย่างนี้แหวะ อ๋อให้มันแบะเฉยๆใช่ไหม

เนยกระเทียมนะวันหลังเอากระเทียมมาด้วยนะ

เดี๋ยวพี่กาวทำให้ก็ได้พี่ไอค่ะ

ลง อ๋อแล้วเราค่อยกดไว้เนอะ
ของเธอ
ตอนนี้การเปิดน้ำมันไว้แล้วนะคะ

อันนี้ก็คืออยู่ที่ปริมาณของหอยกับกุ้งที่เราจะใช้ถูกไหมถ้าเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็ใส่เกลือเยอะ
ในแป้งที่เหลือนี้ด้วยอีก ก็ คือเพื่อ เพื่อให้คลุกหอยกับกุ้งก่อนครับ อีกหนึ่งช้อนชาขอ โซดา ด้วยครับ อ้าวทำไมอะ ใช้ อีกเหรอ อะใส่ โซดาเพื่อ อะไรนะ อันนึงใส่อันนึงไม่ใส่เฮ้ยทำไมใส่เยอะงั้นอะให้

ให้กรอบครับ นี่ก็ใส่แบบเกือบหมด
ขวดนะเกินครึ่งขวดอะ

มีโซดามีอันนี้พริกไทย

เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำกับน้ำมันจะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่

ก็ลงแป้ง แล้วก็ลงแป้งอีกทีมันจะได้ติดกับตัวกุ้งนะคุณผู้ชม

จริงปกติคนเป็นเชฟแล้วทำอาหารทานเองไหมหรือว่าขี้เกียจแล้ว
จริงจะน้อยครับอยากให้คนอื่นทำให้กินมากกว่า
นี่ รู้แล้วว่าชอบอยากให้คนทำให้ทานไปฝึกกันนะ กันชอบ โอ้
หรือว่าชอบให้คนทำคน ชอบคนชอบให้คนทำทานมากกว่า
คือมันเบื่อแล้วไงทำเยอะทำบ่อยแล้ว
อยากลองฝีมือแต่มันจะทานไม่ได้เปล่า
จริงแล้วมันจะติคนอื่นเยอะไปหรือเปล่า
คือมันอยู่ที่เขาทำตั้งใจทำให้เรากิน

เชฟคริสคะแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะ เราทำอะไรต่อ ก็เราก็ประกอบร่างแซนด์วิชเลยดีกว่าครับ

พอประมาณเชื่อสิพี่อ๋อมใช้ทั้งกับทั้งถ้วยเนี่ยแหละ เยอะแน่ๆ อะ

มือละ อ่าเสร็จแล้วเราก็ หั่นอาจจะหั่นอันนี้ออกครับ เจาะกุ้ง

เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเหมือนปิดปิดก่อนฮะ ปิด
แล้วก็ใส่โคซอไปในช่องว่างเลยครับ

อันนี้ใส่หอยประมาณได้กี่ตัวเอ่ย

สี่ก็แล้วกันครับ
เรียบร้อยแล้วครับ

เสร็จแล้วค่ะนี่อันนี้คือกุ้งอันนี้คือหอยนะ คะ หอย
ให้คะแนนกันดีกว่านะคะเอาที่หน้าตาก่อน
จริง ๆ แล้วมันก็ต้องให้เต็มป้าเขาทำด้วยกันนะใช่
มันเหมือนกันเลย เออมันก็ต้องให้เต็มอะนะ

ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วก็มาให้คะแนนอีกทีแล้วกันเนอ

จริงก็ชิมเหมือนด้วยกันหมดมาก็ทำด้วยกันไง

โอเค คำมันใหญ่ไปอะงั้นนี่

อร่อย อร่อย
อร่อยคุณผู้ชมอร่อยกรอบ
เฮ้ย เธอกินหมดเลยเหรอ ครับ

โอเคถึงเวลาที่เชฟจะต้องให้คะแนนความอร่อยพวกเราแล้วนะคะ
ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่จะได้ให้ เออ เราได้รับเกียรตินี้ ถ้าอย่าง

เกียรติไม่มีลอลิงครับเกียรติไม่มีลอลิงครับ

เมนูแซนวิชพิชิตสุดที่รักของเชฟคริสและเชฟกัน
สามารถพิชิตใจสองสาวแม่บ้านอ่อมไอจนคว้าคะแนนไปได้ทั้งหมด สิบ คะแนนเต็ม
แหมน่าทานขนาดนี้ต้องลองทำและเอาไปให้สุดที่รักที่บ้านทานดูกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ต่อไปคือเรารักเชฟแค่ไหนอะ
แล้วก็อยู่กับเชฟตลอดไปไม่ได้หรอกนะ

เพราะเราก็ยังมีหนุ่มอีกคนรออยู่

เขาแบบแต่งเพลงอะไรอย่างนี้เนอะ

นางจะชอบมีแบบว่าคำคมประจำวันอะไรบ่อยอะไรอย่างนี้

น่ารักมากแต่จะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมในช่วงหน้าค่ะช่วง